ที่อายุทยาครับมีคุณแม่คนหนึ่งร้องผ่านสื่อ
บอกว่าลูกชายเนี่ยถูกตำรวจ เอาถุงดำมาคลุมหัว
แล้วซ้อมเพื่อบังคับที่จะยัดเยียดคดีให้ลูกชายมีความผิดนะฮะ
แม่เขานึกย้อนไปถึงคดีดังตอนนู้นเลยฮะ
ที่คลุมถุงดำจนเขาเสียชีวิตใช่ไหมคะที่ผู้ตายชื่อมาวินอะ
อดีตผู้กำกับดังที่ต้องโทษจำคุกไปเนี่ยนะครับ
แม่เขากลัวมากเพราะว่าลูกชายเครียดถึงขนาดที่ว่าแอบขอเข้าห้องน้ำแล้วกินยาล้างห้องน้ำเพื่อจะฆ่าตัวตาย
โชคดีว่าช่วยได้ทันนะฮะ ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวขอตรวจสอบเรื่องนี้ก่อนจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายอย่างแน่นอนผิดว่า
ผิด คุณแม่เหมยอายุ ห้าสิบเก้า เป็นคนปทุมธานีครับ มาพร้อมกับแฟนของลูกชายชื่อว่าคุณอนุสรณ์อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี เป็น แอล จี บี ที คิว พลัส เนี่ยนะฮะ ลูกชายของแม่เหมยชื่อว่าคุณอเนกอายุ สามสิบสี่ ปีครับ แม่มาร้องผ่านสื่ออยากจะขอ
ความเป็นธรรมบอกว่าลูกชายเนี่ยนะฮะถูกชุดสืบสพวังน้อย จับ
กลุ่มในคดีรักทรัพย์แต่ปรากฏว่าเอาถุงดำมาคลุมหัวลูกแม่
ทำร้ายร่างกายลูกแม่จนบาดเจ็บโชคดีว่าไม่ถึงตายนะเจ็บ
ที่หน้าตามเนื้อตามตัวมีรอยฟกช้ำนายอเนกครับ บอกว่าถูกตำรวจ
ทำร้ายร่างกายเพื่อให้สารภาพในคดีที่เขาไม่ได้ทำจากนี้จะ
ขอแจ้งความเอาผิดกับทางชุดสืบด้วยลองฟังครับ
เขาตบหน้าผมเขาเตะเขาเตะเข้า ที่เอวผมแล้วก็เขาก้าวมือ
เขกหัวผมจนบวมอะครับ แล้วก็ไอ้หน้านี่คือที่โดนตาเลยนะเขียว
เขียวเลยนะ ครับเขาตบหน้า แล้วตอนนี้เราเจ็บตรงไหนบ้าง ก็เจ็บตรงซี่โครงซี่โครงตรงท้องอะครับ แล้วก็ไหปลาร้าแล้วก็หัวแล้วก็เนี่ยตรงที่บวมๆครับ เรายืนยันว่าเป็นชุดสืบ
สวนของวังน้อยเราเอาเรื่องไหมเอาครับ เจ้าตัวยืนยันว่าเป็นตำรวจ
ทำจริงแล้วขอเอาเรื่องจริงนะฮะ วันนี้ครับคุณจิรายุทธครับ
นักข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปคุยกับแฟนของนายอเนกบอกว่า
ช่วงเช้า ยี่สิบสี่ สิงหาเนี่ยตอนออกไปกินข้าวกับแฟนจู่ๆตำรวจ
สภ.วังน้อยขับรถมาจับกุมแฟน บอกว่าเขาไปชิงทรัพย์มาเหตุ
การเกิดขึ้นประมาณสองเดือนที่แล้ว จากนั้นคุมตัวไปโรงพัก
เธอเองก็ตามไปด้วยครับแล้วแฟนเนี่ยสารภาพว่าชิงทรัพย์จริง
จี้ชิงทรัพย์จริงๆมีการสืบสวนขยายผลครับตามไปยึดคืน
โทรศัพท์มือถือของกลางพร้อมกับสอบสวนแฟนเธอให้สารภาพ
คดีข่มขืนด้วยแต่ว่านายอเนกแฟนของเธอนั้นปฏิเสธ ระหว่าง
นั้นมีตำรวจคนหนึ่งบอกว่าเอาถุงดำคลุมหัวมันเธอบอกเธอเห็น
เหตุการณ์ตำรวจเนี่ยให้ออกจากห้องสืบทันทีครับแต่เธอนั้นได้
ยินเสียงแฟนนุ่มถูกทำร้ายให้รับสารภาพข้อหาข่มขืน แต่ว่า
แฟนเนี่ยไม่ยอมรับสารภาพและได้ยินเสียงลอยออกมาจากห้องบอกว่า
มึงอย่ามาเก่งกับกูจากนั้นก็มีเสียงทำร้ายแฟนเธออีกครับ
ทั้งเตะทั้งต่อยเธอบอกว่าทำอะไรไม่ถูกไม่กล้าจะเดินออก
ไปขอความช่วยเหลือจากใครเพราะกลัวว่าถ้าหากตัวเธอไม่อยู่
แล้วเนี่ยไม่รู้ว่าแฟนจะโดนหนักกว่านั้นหรือเปล่าครับ
เรื่องคดีเรื่องอะไรเนี่ยหนูยอมให้เจ้าหน้าที่ตำรวจอะจับ
กลุ่มเพราะดำเนินคดีตามกฎหมายแต่การที่หนูไม่พึงประสงค์ไม่
พอใจเป็นอย่างยิ่งเลยหนูไม่พอใจมากด้วยคือซ้อมแฟนหนู
ทำไม และหนูขอทวงความยุติธรรมคืนตรงนี้ ขณะที่แม่ของนาย
เนกบอกว่าหลังจากรู้เรื่องจากแฟนของลูกชายก็รีบไปเยี่ยม
เลยครับเห็นหน้าลูกชายมีรอยฟกช้ำแล้วใช้มือเนี่ยกุมที่
ชายโครงด้านขวาตลอดเหมือนจะเจ็บอะ ก็เลยถามแต่ลูกไม่ได้
ตอบอะไรเพราะมีตำรวจเข้ามาอยู่ในห้องควบคุมผู้ต้องหา
ด้วยลูกก็เลยพูดอะไรได้ไม่มากอันนี้แม่เล่านะครับ ทีนี้ ค่ะ
เมื่อวานเนี่ยก่อนนำตัวไปฝากขังศาลที่อยุธยา ได้แจ้งกับ
ตำรวจว่าขอให้ลูกชายไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลได้ไหม
แล้วก็แจ้งความบอกว่าลูกชายถูกตำรวจชุดจับกลุ่มทำร้าย
ร่างกายจนบาดเจ็บ นี่ฮะตอนที่พาลูกไปที่โรงพยาบาลเพื่อ
ตรวจร่างกาย แม่บอกว่าลูกเนี่ยกลัวมากเครียดมาก นายอเนกลูก
ของแม่เหม๋ยเนี่ยถึงขั้นว่าขอตัวไปห้องน้ำและอาศัยจังหวะนั้น
หยิบยาล้างห้องน้ำกรอกเข้าปากหวังฆ่าตัวตาย

ตอนนี้ลูกชายรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอายุทยา
ลองฟังเสียงแม่ของนายอเนกครับ

เพราะว่ากินอยู่อยู่กับนี่กันตลอด
แต่ทำไมพอฉันไปเยี่ยม

เห็นแค่เบ้าตาเขียวมันก็ชี้
แล้วมาที่ที่ซี่โครงแล้วก็ที่หายปลาร้า

ฉันนึกแล้วว่าต้องโดนซ้อม
ฉันถามเขาว่ายังมีการซ้อมอีกเหรอ

แต่พยานมีคนที่เห็นเหตุการณ์มี

แต่ถามว่าพวกฉันน่ะไม่เก่งฉันไม่มีสี

เขามีสีเขาจะทำยังไงก็ได้

แต่ตอนนี้ฉันหวั่นใจว่า
ลูกฉันที่ดำเนินคดีแล้ว
จะโดนอะไรอีกไหมข้างใน
แม่บอกว่าไม่รู้เลยว่าจะโดนอะไรอีกหรือเปล่านะครับ
ข้างในเนี่ยเรื่องนี้ครับผู้การจังหวัดอายุทยาครับ
พลตำรวจตรีชยานนท์มีสติ
เรียกตำรวจทุกนายที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้
โดยเฉพาะตำรวจชุดจับกลุ่มที่ถูกกล่าวหา

ก็มอบคลิประหว่างที่ได้เข้าจับกลุ่มผู้ต้องหา
โดยเห็นว่าทุกกระบวนการตั้งแต่จับกลุ่ม
จนมาถึงทำบันทึกจับกลุ่มที่ห้องสืบ
มีญาติผู้ต้องหาอยู่ด้วยตลอดนะครับ

ก็อ่านหมายจับและสิทธิ์ของผู้ต้องหาให้ฟัง
ใบหน้าผู้ต้องหายังไม่มีรอยฟกช้ำ

และปรากฏว่าคลิปดังกล่าวนั้นก็เป็นการยืนยันว่า
ระหว่างที่อยู่ในห้องสืบสวนตำรวจชุดจับกลุ่มนั้น

อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ทางผู้การจังหวัดเนี่ย
ประชุมแล้วก็ได้หลักฐานมานะครับ
รองสารวัตรสืบสวนสพวังน้อยครับ
เป็นตำรวจชุดจับกลุ่มแล้วก็ถูกกล่าวหา
ร้อยตำรวจตรีสุวรรณเส้นขาวยืนยันว่าทุกกระบวนการ
ตั้งแต่การจับกลุ่มไปจนถึงการทำแผน

ไม่จำเป็นว่าต้องมีการทำร้ายร่างกาย

และยืนยันบอกว่าไม่ได้มีการใช้ถุงดำคลุมหัว

ผู้ต้องหาเขาสารภาพเพราะจำนวนด้วยหลักฐานครับ
แล้วก็มีมีญาติมีญาติ มีญาติญาติเขาก็อยู่บริเวณนั้นอยู่แล้วครับใกล้ๆเราก็ไม่สามารถทำอะไรได้ ครับก็คือณทุกกระบวนการของเรามีญาติของผู้ต้องหา อยู่ใกล้ๆเลยครับ ครับ ญาติมาตั้งแต่ที่เกิดเหตุ

ทุกกระบวนการตั้งแต่จับกลุ่มไปจนถึงทำแผน

ตำรวจปฏิบัติตามกฎหมายทุกขั้นตอน

อย่างที่ทางผู้ต้องหามีการกล่าวอ้าง